เป็นเรื่องใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงค่ะเพราะอะไรเพราะว่ารถพ่วงสิบแปดล้อสอง คันโอ้โฮ
แล้วมีรถบัสอีกคันนึงแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
โชเฟอร์คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อถือมีดมาเลยนะลงมาจะวิ่งไล่ฟันคนขับรถบัส
นักข่าวของเราไปเห็นพอดีตะโกนพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆลองดูค่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน

เนี่ยอยู่กลางถนนแบบนี้แล้วก็ถือมีดแบบนี้
นี่ค่ะนี่ถนนสายนครหลวงบ่อโพงนะคะอยู่ตรงสี่แยกโคกมะลิค่ะที่อยุธยา
นักข่าวไปเจอเหตุการณ์นี้พอดีเลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เห็นรถพ่วงสิบแปดล้อทั้งสองคันใช่ไหมคงจะมาจากบริษัทเดียวกันนั่นแหละ
แล้วเขาจอดติดไฟแดงอยู่ทีนี้เขาเหมือนกับประกบรถบัสนู่นคันนู้น
แล้วส่งเสียงโวยวายทะเลาะกันนะคะคนขับรถพ่วงเองเนี่ยลงจากรถถือมีดไปไล่ฟันรถบัสคู่กรณี
นักข่าวต้องตะโกนบอกให้ใจเย็นก่อนนะคะ
แล้วฝั่งรถบัสเองคงจะเห็นแหละว่ารถพ่วงมีมีดก็ค่อยขับรถออกไป
นักข่าวนะไปบอกตำรวจที่อยู่ตรงป้อมจราจรนะคะก็แจ้งตำรวจ
ให้แจ้งตำรวจที่สพนครหลวงจะได้สกัดตรวจรถพ่วง
แต่ว่าระหว่างที่ตำรวจ รอตำรวจอยู่นะคนขับรถพ่วงก็กลายเป็นอ้าวเปลี่ยนจุดละ
จากเดิมไปโฟกัสที่รถบัสใช่ไหมหันมาหานักข่าว
แล้วก็มีการต่อว่านักข่าวที่ถ่ายคลิปของพวกเขาด้วยลองดูค่ะ
นี่ไงตะโกนถามไปแจ้งความไหมฝั่งรถสิบแปดล้อถามว่าแจ้งเรื่องอะไร
หลังจากนั้นนะเขาไม่ได้อยู่รอตำรวจหรอกค่ะก็สองคันเลยรถพ่วงสิบแปดล้อ
รีบขับออกไปจากแยกตรงนี้นักข่าวเลยเอาคลิปนี้ให้กับตำรวจสพนครหลวง
จะได้ไปเป็นหลักฐานตามตัวคนขับรถพ่วงรวมถึงรถบัสคู่กรณีมาสอบสวน
จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะคนที่ผ่านแยกตรงนั้นก็ตกใจไง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมฝั่งโชเฟอร์รถพ่วงหัวร้อนอย่างนี้นะคะ